ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสองดาราสาวค่ะ
คุณคริสหอวังแล้วก็คุณพลอยหอวังด้วยค่ะ
หลังสูญเสียคุณพ่อไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลวค่ะ
เมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
และได้ทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมค่ะเป็นเวลาสามวัน
มกุฎกษัตริย์ค่ะวรมหาวิหาร จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ ครอบครัวนั้นได้จัดพิธีฌาปนกิจคุณพ่อเสวตศิลป์หอวัง โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ ลูกสาวทั้งสองค่ะ คุณคริสแล้วก็คุณพลอยหอวัง ได้พูดไว้อาลัยคุณพ่อ
เล่าเรื่องราวความผูกพันกับคุณพ่อที่น่ารักค่ะ
แล้วก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีมาโดยตลอด
ตั้งแต่ตอนเด็กจนกระทั่งโตขึ้นนะคะ
คุณพ่อค่ะก็จะคอยขับรถไปส่งที่โรงเรียนเป็นประจำ
โดยระหว่างที่เล่าไปทั้งคู่ก็ร้องไห้ไปด้วยนะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจค่ะก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย
มีเพื่อนในวงการบันเทิงนั้นมาร่วมไว้อาลัยกันพอสมควรนะคะ
แล้วก็ในช่วงที่วางดอกไม้จันทร์ค่ะ
ครอบครัวก็ได้เปิดเพลงกล่อมพ่อ
เคล้าคลอบรรยากาศสุดอาลัยไปด้วย
เพื่อส่งคุณพ่อเสวตนั้นไปสู่สวงสวรรค์ด้วยค่ะ
ในภาพคนที่ร่วมงานก็จะเป็นดีเจวีเจวุ้นเส้นนะคะ
ก็มีภาพซึ้งคอยเช็ดน้ำตาให้กับเพื่อนสาวด้วย
ค่ะก็บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ใช่ค่ะคุณ